จังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างดีกว่าครับ
ที่นั่นชาวต่างชาติเขาไปด้วยเลยนะ
ดังแล้วเดี๋ยวนี้วัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขก
ที่ตะบนดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ช่วงนี้คึกคักค่ะชาวต่างชาติเขามา โอ้นี่นี่ มีชาติอะไรบ้างนะคะ โอ้โห

แล้วมากมายนอกเหนือจากนี้ยังมีอเมริโก
ริกัน มาถึงก็สั่งอะไรข้าวผัดอเมริกันเลย
แต่ถ้าไปกินอเมริกา แล้วถ้าเกิดว่า ไม่มี
นักท่องเที่ยวอยากจะมาวัดไผ่แขกซึ่งเป็นชาวอเมริกัน
คุณจะบอกนักท่องเที่ยวว่าที่นี่คือวัดชื่ออะไร
อ่าวัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขก
ภัยแขกป้ายภาษาอังกฤษควรจะเขียนว่า
ท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาไม่อ่านไม่ทราบภาษาไทย

อย่าถามอะไรที่มันนอกเหนือจากในสคริปต์สิ
เอาก็เผื่อคุณผู้ชมเราเป็นชาวต่างชาติ
ว่าเผื่ออยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาวัดไผ่แขกค่ะ
อ่าท่องเที่ยวชาติ

เร็ววัดไผ่แขก

ไปที่เรื่องนี้คุณผู้ชมเขามากราบไหว้ขอพรกันอย่างนี้
เขามาอาบน้ำมนต์กันด้วยนะ
ชาวต่างชาตินะฮะเขามีความเชื่อเรื่องแบบนี้เหมือนคนไทยเลย
นี่นุ่งอะไร
ผ้าขาวม้า มานั่งรอการอาบน้ำมนต์ฮะ
โอ้โหแล้วที่เขามากันเนี่ยชาวมาเลเซียเขามากันตั้งแปดคนนะ
แล้วมีพระท่านทำพิธีให้
ว่ากันว่าเมื่อทำพิธีแบบนี้แล้วเหมือนกับเป็นการล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป
เมื่อกลับไปยังประเทศของเขาแล้วทำมาค้าขึ้น
แล้วนี่เท่านั้นไม่พออาบเสร็จเช็ดตัวให้แห้ง
มาทำอะไรแต่งหน้า ทาแป้งไม่ใช่
มาเจิมฮะมาเจอมือเจอหน้าผากกับพระท่าน
เขาบอกว่านี่หลวงปู่ดูสิตสุจินโนท่านทำพิธีให้นะ
แล้วเป็นการเปิดเปิดทรัพย์รับโชคอารมณ์แบบนั้น
ลงนะหน้าทอง น่าจะเป็นนักธุรกิจ
จะได้มีเมตตามหานิยม
แล้วส่วนมือเนี่ยเหมือนกับเป็นการเปิดทรัพย์รับโชค
เพราะมือเราก็คืออวัยวะที่จะไปขวนขวาย
หาหาอะไร หาเงินหา ทองทำมา หากิน
ทำกำลีกำไรได้จากการทำงาน

ยังมีผู้ที่ดวงดีมาขอพรจากพญาครุฑ
ก็นำข้าวของ มาทำการ แก้บนมาถวาย ในโอกาสอะไรครับเนี่
เขาว่ากันว่าก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ พ่อขุนช้างมหา เศรษฐีชอบ ค่ะ
ดีมีโอกาสไปกันนะคะ อยากจะให้คุณชนะเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาวัดแห่งนี้ค่ะ
Lady and gentlemen, please coming into สุพรรณบุรี.
ที่วัดไผ่แขก and you can see.
มิวสิคัลและนี่คือเอเลเฟน
Mister Millionaire Elephant Mister Elephant ตก millionaire ไปนี่คือไกลจากคนเป็นช้างเลยนะ